ต่อกันที่อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มนิสัยดีนะคะสำหรับกั้งกรคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจอพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานเข้าเหมือนกันนะคะ
ทำให้งานละครต้องหยุดชะงักถ่ายทำไม่ได้
เจ้าตัวก็เลยหันไปเป็นครูสอนเต้นค่ะเพราะว่าเขามีทักษะในเรื่องนี้อยู่แล้วไง
โดยหนุ่มกั้งเนี่ยพอกลับมาเริ่มถ่ายทำละครได้ก็มีละครจ่อถึงสองเรื่องด้วยกัน
แต่ที่เป็นห่วงก็คือครอบครัวพ่อแม่และพี่สาวนี่แหละค่ะที่ติดอยู่ที่ประเทศเยอรมันนานสามเดือนแล้ว
เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดซึ่งเจ้าตัวก็คาดว่าอีกนานค่ะ
กว่าจะได้บินไปเยี่ยมครอบครัวที่โน่นนะคะ ที่หายไปคือถ่ายละครมาตลอดเลยแล้วก็โควิดก็เลยหยุดไปมีเรื่องเล่นมหันนบกับแก้วลืมคอนครับผมออกมาปุ๊บก็ถ่าย
ช่วงนี้ก็แบบไปเป็นครูสอนเต้น ใช่ คือเราก็เหมือนช่วงโควิดมันว่างฮะ พี่แจ็คเราก็เลยเหมือนแบบเปิดกล้องที่บ้านแล้วก็สอนแบบ ออนไลน์สอนเต้นด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ครับ ครูสอน เต้นค่ะ อ๋อครอบครัวล่ะคะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่ไหนเอ่ยตอน นี้ กลับมาไม่ได้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย ตอน นี้คือติดอยู่เยอรมันกลับมาไม่ได้เลยครับ ตั้งแต่โควิดใช่ฮะ คือตอนแรก โอ้เนี่ยน่าจะเกือบปีแล้วฮะเกือบ ปี แล้วพี่สาวด้วยครับเพราะพี่สาวไปเรียนต่อพี่สาว ด้วย
ก็ดีที่มีไลน์ฮะก็ยังคุยกันอยู่แต่ว่าก็ตอนแรกเรากลับว่าจะปิดละครเนี่ย
มันต้องปิดเรื่องหนึ่งแล้วเราก็ว่าจะไปแต่ตอนนี้ก็ไปไม่ได้แล้วเหมือนกันครับ
คือพี่สาวเขาไปเรียนที่นู่นอยู่แล้วเกือบปีเนาะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คงเดินทางไปเยี่ยมแล้วไปเจอโควิดพอดี
พอดีเลยนะคะก็เลยอยู่ที่โน่นไปเลยยาวสามเดือนนะ
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะหนุ่มกั้งสุดกระชุ่มกระชวยเลยตอนนี้
เพราะช่วงโควิดก็เตอร์ไพรส์ทุกคนด้วยการเปิดตัวหวานใจที่ไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะ
ว่าแต่ไปปิ๊งรักกันตอนไหนแล้วเรียกแฟนได้หรือยังไปฟังกันเลยจ้า
ก็คือคนที่คุยกันคนที่คนที่ศึกษากันแหละครับ
ไม่คิดว่ามันเจียดกันมานานแล้วมันจะมาคลิกกันตั้งนาน
เอาจริงตัวเราก็ไม่คิดเหมือนกันจริงคลิกตอนหลังเล่นละครเสร็จครับ
รู้จักกันลึกขึ้นในหลังจากนั้นที่แบบเริ่มแบบเออพี่กั้งเคยพูดเรื่องนี้เราเคยพูดเรื่องนี้ถามสมายดูอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยเป็นปรึกษากันแล้วก็เลยเออคุยเข้าขากันอะไรอย่างนี้ครับผม

อืมนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหน
ตอนนี้เขายังเพิ่งเริ่มสตาร์ทนะคะเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยรอกันก่อนนิดนึง

แต่ว่าเพิ่งมาปิ๊งรักกันเอาตอนนี้เป็นกำลังใจกับทั้งคู่ด้วยนะคะ